คุณผู้ชมครับวันนี้วันอังคารเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ

โดยวันนี้สำนักงบประมาณก็มีการเสนอมาตรการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณ
ประจำปี สองพันห้ามร้อยหกสิบ นะครับ
หากหน่วยงานใดไม่สามารถทำสัญญาในโครงการลงทุนที่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทได้นะครับ
ภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้จะเรียกงบประมาณคืนทั้งหมดเลยครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณรับพิพันธ์เรือนศรีรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลครับ
อีกหนึ่งวาระสำคัญที่ต้องจับตาในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้
นั่นก็คือการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติสหกร
รวมไปถึงแนวทางปฏิรูปและกำกับดูแลสหกรณ์ออมทรัพย์และสหกรณ์เครดิตยูเนียนค่ะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาวาระสำคัญ
โดยเฉพาะร่างพระราชบัญญัติสหกรณ์ฉบับที่พศ.
ซึ่งคณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาเสร็จแล้ว และแนวทางการปฏิรูประบบการบริหารจัดการและกำกับดูแลกิจการสหกรณ์ออมทรัพย์ และสหกรณ์เครดิตยูเนียน
โดยให้มีการกำกับดูแลทางการเงินแนวทางเดียวกับสถาบันการเงินและสถาบันการเงินเฉพาะกิจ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
เสนอมาตรการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยหากหน่วยงานใดไม่สามารถทำสัญญาในโครงการลงทุนที่มีวงเงินงบประมาณต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทได้ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ จะเรียกคืนงบประมาณเพื่อนำไปดำเนินการในส่วนอื่นแทน เพื่อให้การเบิกจ่ายเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้

นุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็ให้สัมภาษณ์กรณีที่เวทีปลองดองในต่างจังหวัด
ไม่มีฝ่ายผู้ขัดแย้งเข้าร่วมหารือว่า
คณะทำงานเรื่องนี้ได้ทำความเข้าใจกับ
ว่าราชการจังหวัดให้ไปดำเนินการแล้วนะคะ
และอยากทำความเข้าใจกับทุกภาคส่วนว่า
หากต้องการให้เกิดความปรองดองขึ้น
ก็ควรที่จะมาพูดคุยเพื่อหาทางออกร่วมกันค่ะ
ก็ได้ให้ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยได้ดำเนินการตามกรอบนั้น นะ ถ้าในขณะนี้ผมยังไม่รับรายงานเพราะว่าเป็นการดำเนินการของคณะ คณะหนึ่งนะที่เข้าไป ไปรับฟังความคิดเห็น ถ้าจะมีกรณีที่ มีคนมามากมาน้อยเนี่ยผมคิดว่าก็อยากจะทำความเข้าใจกับ กับทุกภาคส่วนนะว่า
ถ้าเราอยากจะได้ ให้เกิดความปลองดองเนี่ย
ก็น่าจะมาพูดคุยนะแสดงความคิดเห็น
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงกลาโหมไม่ตอบคำถามว่าในการประชุม
คอรมอลวันนี้จะมีการเสนอและพิจารณาเรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำ
จากประเทศจีนหรือไม่ค่ะ หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะคะ
นายกรัฐมนตรีก็จะแถลงข่าวผลการประชุมให้สื่อมวลชนรับทราบ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ